นี้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาดีสี่โมงเย็นค่ะ เขาบอกให้ เล่นใหญ่ไง อืม โอ้โ ห พิธีกรหน้าใหม่นะครับแต่ข่าวสารนั้นยังคงมีให้กัดกันเหมือนเดิมนะครับแต่ ส่วนวันนี้จะมีอะไรมาให้กัดนั้นไปชมกันในช่วง สะบัด ข่าวเด็ ด ค่ะ สะบัด ข่าว เด็ ด แปลกแต่จริงสาวคนนี้นอนชักกระตุกเฉพาะวันโกนวันพระชาวบ้านเชื่อ
มีวิญญาณมาสิงร่าง
ได้โชคกลางดึกปู่ดำคำพันธ์ทำพิธีขอโชคจากจอมปลวกพญานาค
งานนี้ชาวบ้านรอมุงเพียบค่ะ

หนุ่มลูกคนดังในโซเชียลกับพี่แท็กซี่สุดโหดสุดเดือด
เหตุเกิดจากเรียกแก๊ปไม่ได้
เพราะมีแท็กซี่เจ้าถิ่นอยู่แถมคิดราคามหาโหด

ถ้าอยากรู้ติดตามได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว โอ้โห มา
คุณพ่อคุณแม่ครับฝากเนื้อฝากตัวกันก่อนเนาะ

เราสองคนนะครับจะมากัดกันแล้วก็มาสะบัดข่าวกันให้เต็มที่ครับ
ใช่ค่ะเขากลัวเรากัดกันแรงค่ะเขาเลยเอาอะไรมากั้นนะคะ
นี่คุณฝนช่วงนี้นะเรายังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ
เราจะไปดูพิธีกรรมความเชื่อของชาวจีนนะฮะเชื้อสายไทยกันหน่อย
พิธีกรรมนี้เขาบอกเลยบอกว่ามีอากงนะฮะประทับทรงในงานตรุษจีนด้วยครับ

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับก็คือพิธีปัดล้างสถานที่ประทับที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ก่อนที่จะอัญเชิญองค์เทพเนี่ยเข้ามาที่ศาลหรือว่ามาตั้งศาลนั่นเองนะฮะต้องทำความสะอาดก่อน
เพื่อให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้ขอพรในช่วงตรุษจีน
เสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตนะครับเพราะถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนั่นเอง
โดยพิธีกรรมนี้นะครับทำกันเป็นประจำทุกปี
เทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ในการประกอบพิธีนี้เป็นแบบโบราณมีการแสดงความเคารพต่อเจ้าพ่อเจ้าแม่
พร้อมทั้งร่างทรงประทับนะฮะมีการลั่นกลองเสียงดังสนั่น
จากนั้นจึงทำการปัดเป่าเพื่อให้ให้ทั่วสารนะครับ
เหมือนการปัดเป่าสิ่งไม่ดีเอาออกไปให้หมดเพื่อเตรียมรับสิ่งดีเข้ามาในปีใหม่นั่นเอง
นับว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ที่สามารถรักษาแล้วก็สืบสารประเพณีอันเก่าแก่นี้ไว้ได้มายาวนานอย่างต่อเนื่องจริงนะจ๊ะ
จะบอกเลยบอกว่าไม่ใช่พี่น้องชาวนครสวรรค์นะ
ทั่วทุกสารทิศเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบเดินทางไปสการะกัน
ใช่อย่างตัวฝนเองก็ยังเคยได้ไปร้องเพลงงานมหรสพ
หลังจากคือเขาทำกลางวันกับกลางคืนก็จะมีงานมหรสบ
ฝนก็ยังเคยได้ไปร้องเพลงที่นั่นเลย
ผมก็ไม่น้อยนะคุณผมก็ไปเล่นลิเกเกือบทุกปีเหมือนกัน
จ้าเดี๋ยวรอเขาจ้างเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเนาะ

รอเขาก่อน

ไปช่วยกันดูหน่อยว่าอาการประหลาดมันเกิดจากอะไรนะคะ
คือเขามีอาการคล้ายถูกผีสิง
และจะเป็นเฉพาะวันโกนแล้วก็วันพระเท่านั้นค่ะ
มันแปลกประหลาดมาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมหญิงสาวอายุประมาณสิบเก้าปีนะคะ
มีอาการชักกระตุกขณะนอนหลับ
ลักษณะอาการเหมือนคนโดนปั๊มหัวใจค่ะ
กระเด็นขึ้นมาแบบหน้าอกแบบอย่างแรงเลยนะคะ
คลิปนี้คุณมุ้ยนะคะซึ่งเป็นนายจ้าง
นำมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะคุณเอ
เนื่องจากลูกน้องเนี่ยมีอะไรประหลาดแบบนี้
ว่าทุกวันพระแล้วก็วันโกนด้วย

คุณมุ้ยเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวค่ะว่า
หญิงในคลิปนี้ชื่อว่าน้องโบค่ะ

อยู่ที่สมุทรสาคร
ช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมานะคะเห็นน้องโบมีอาการชักกระตุกแบบไม่รู้ตัวแบบนี้
เป็นเฉพาะวันพระแล้วก็วันโกนเท่านั้นและถ้ายิ่งเป็นวันพระใหญ่นะ
โอ้โหอาการนี้ยิ่งรุนแรงหนักขึ้นค่ะจึงแนะนำให้แฟนนุ่มเนี้ย
พาน้องโบไปหาหมอที่โรงพยาบาลปรึกษาหมดแล้วทั้งหมอจิตเวช
หมอทั่วไปหมอก็บอกว่าน้องไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ปกติทุกอย่างจากนั้นครอบครัวก็เลยพาไปหานี่เลย
หมอผีหมอศัยศาสตร์พระอาจารย์เกจิวัดดังต่าง
ก็พาไปแล้วแต่ก็ไม่หายค่ะ นอกจากนี้นะคะ
คุณมุ้ยเนี่ยก็ยังส่งคลิปสัมภาษณ์ของน้องโบในอาการปกติน่ะ
ส่งให้ทีมข่าวด้วยโดยน้องโบเนี่ยได้บอกว่า
เริ่มมีอาการแบบนี้นะคะตั้งแต่มสาม
จนถึงตอนนี้ก็สี่ปีแล้วแรกเริ่มจะมีอาการแค่ใจสั่น
เหนื่อยหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกนะคะ
นอกจากนั้นนะตัวเธอก็จำอะไรไม่ได้แล้ว
จะมารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่ผีได้ออกจากร่างไปแล้ว
น้องโบนะคะยังเล่าอีกว่าเธอได้เข้าไปทำบุญในวัดเนี่ยก็คือ
เข้าไปแทบไม่ได้เลยทุกคนทุกครั้งที่
ก้าวขาเข้าโบสถ์ก็จะมีอาการแบบใจสั่นตลอด
เธอก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรกันแน่นะคะเนี่ย
ตอนนี้ก็เลยเดินทางไปหาหมอปลาค่ะ
ให้ท่านช่วยนะซึ่งอ่า
ไปหาที่บ้านพักที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ก็ขอบคุณหมอปลาด้วยเนาะ

แบบนี้มันมันยังไงอะ

เพราะฉะนั้นก็ลองเสี่ยงดูแล้วกัน
ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ นะครับ

จอมปลวกคล้ายเสียญพญานาคกลางป่ากันดีกว่า

มาหอนเรียกแบบอารมณ์แบบสุดเลยคุณไปดูสิ

หลอนไหมล่ะ

ก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันหอนนี่แหละครับ

ขวางกั้นการขอโชคลาภของชาวบ้านในตำบลกะบิน

บุรีจังหวัดปลาจีนบุรีเลย
ที่พากันนำเครื่องเส้นไหว้พานบายสีนะฮะน้ำแดง
มากราบไหว้จอมปลวกเสียญพญานาค
กลางปู่ยูคาลิปตัส กลางป่าคุณ

หลังจากมีคนเห็นจอมปลวกนะฮะส่งประกายระยิบระยับเหมือนประดับด้วยเพชรพลอย ร่างทรงเขาบอกอย่างนี้ครับว่า โอ้
จุดนี้เป็นจุดที่เคยเป็นวังของปู่พญานาค

ที่มีร่างกายสีเขียวสถิตอยู่นะครับ
มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปี

ปีคุณ มาปรากฏตัวขึ้นนะครับ
เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก

โดยก่อนจะไปเนี่ยก็ขอคายเพชรพญานาคไว้ที่จอมปลวก
เพื่อให้ลูกหลานสายตรงเนี่ยได้นำกลับไป
ซึ่งก็มีชาวบ้านเนี่ยนะครับแวะเวียนกันมาส่องหาเสมอเลย
บางคนเนี่ยถ่ายรูปไว้ก็เห็นเป็นเลข

แล้วก็นำไปซื้อลอตเตอรี่งวดที่หนึ่งกุมภานี้ด้วยนะฮะ นะฮะ ต้อง ต้อง

งานนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ

ก็คิดเอาเองก็แล้วกันงวดวันที่หนึ่งกุมภา
แต่ให้ใช้วิจารณญาณนะ ครับ
คือตาใครตามันตาดีได้ตาร้ายเสีย

ก็ยังมีความหวังอยู่กับเรื่องแบบนี้นะคะ
อะยังมีอีกเรื่องหลอนคุณมีเรื่องหลอนแล้วใช่ไหม

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แบบว่าหลอนเพราะความน่ากลัวนะ
แต่ว่าจอยอยอคันนี้ จักรยานยนต์ไหม
คุณจะย่อทำไม ให้คุณช่วย
จากเพราะจักรยานยนต์คันนี้เกือบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ
โอ้โหค่ะนาทีชีวิตนะคะแค่หวิดเดียวเท่านั้นเอง
พร้อมข้อความนะคะคุณอาจไม่โชคดีเสมอไปนะคะ
แฮชแท็กว่าคนดับไฟป้ายภูเก็ตนะคะ
จากข้อมูลในการโพสต์เนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
จากภาพของกล้องวงจรปิดในขณะที่รถบรรทุกวิ่งมาบนถนนเลนกลางนะคะ
คู่กรณีของรถบรรทุกเนี่ยคือรถเก๋งคันสีขาวค่ะ
ที่เลี้ยวกระทันหันทำให้รถบรรทุกเนี่ยไปเฉียวชนแล้วก็เสียหลักค่ะคว่ำชนเสาไฟฟ้า
ในวินาทีนั้นเองนะคะจักรยานยนต์นะคะก็ขี่ผ่านมาพอดีค่ะ
แต่ก็รอดไปได้อย่างหวุดหวิดซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ไม่มีผู้บาดเจ็บหรอกค่ะแต่ว่าทั้งจากรถเก่งแล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ย
ก็มีบาดเจ็บแบบจากรถบรรทุกเท่านั้นนะคะแล้วก็เสาไฟฟ้าก็พังเสียหายด้วยนะคะ
เอามาเตือนกันเป็นประจำกับเรื่องราวของอุบัติเหตุนะคะเพราะว่าพวกเราเป็นห่วงคุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายใครผิดหรือถูกเนี่ยก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตัดสินนะคะ
ส่วนท่านอื่นๆขับรถขับถนนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้สติหน่อยนะคะระมัดระวังเป็นที่ตั้งนะคะ ไม่ประมาท
เพื่อที่แบบว่าเออมันก็ได้ปลอดภัยทั้งสองฝ่ายช้านิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่าปลอดภัยทั้งคู่
เอาละ ใช่ไหมคะคุณเอก็ระมัดระวังกันนิดนึง ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกัน
สะบัดกันต่อนะครับมากัดกันต่อครับในคู่กัดสะบัดข่าวครับ
กลับมาสะบัดข่าวกันต่อค่ะ
เบรกนี้นะคะเรายังมีข่าวดีๆเด็ดมาให้คุณผู้ชมอีกเพียบเลยค่ะ
ในช่วงนี้นะคะโจรชุกชุมมากเนื่องจากข้าวยากบากแพงนะคะ
ขโมยทุกสิ่งทุกอย่างขโมยแม้กระทั่งดัมเบล
อะไรจะขนาดนั้นเนาะ

กล้องวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าร้านขายของชำ
พื้นที่บ้านโนนเจริญนะคะตำบลวังตะเคียน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะคนร้ายเป็นชายนะคะ
สวมเสื้อแขนยาวกางเกงยีนนะคะ
รองเท้าแตะและหมวกกันน็อกสีขาว
เข็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีแดงผ่านหน้าร้านนะคะเพื่อนำรถไปจอดไว้ด้านข้างร้าน
ต่อมาก็เดินไปใกล้ๆตู้เติมเงินบริเวณหน้าร้านค่ะพร้อมทั้งถอดปลั๊กออก
ก่อนจะเดินไปที่บริเวณห้องฟิตเนสจากนั้นก็งัดแงะค่ะเข้าไปขโมยอุปกรณ์ออกกำลังกาย
คือดัมเบลหนึ่งอันมูลค่ากว่า สองพัน บาท

จากการสอบถามนะคะเจ้าของร้านสองพี่น้องนะ
คือนางสาววรพินิษฐ์นะคะ
และนางสาววร

เข้ามาก่อเหตุในช่วงกลางดึก
และเชื่อว่าน่าจะพยายามขโมยลู่วิ่งไปด้วย
โอ๊ยมันจะหยิบไปได้ยังไงนะคะ

แต่สุดท้ายก็เอาไปไม่ได้ค่ะ
จึงขโมยไปได้แค่ดัมเบลเท่านั้น
ไปพร้อมกับรองเท้าผ้าใบอีกสองคู่
รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ได้ไปก็ประมาณกว่า หกพัน บาทค่ะ
ตอนนี้ด้านในอภิชาติสารีนะครับ

เขาเล่าอย่างนี้ฮะว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ได้เดินไปเติมเงินที่ตู้เติมเงินหน้าร้าน

นั่งอยู่บริเวณตรงประตูห้องฟิตเน็ต
รูปร่างทวม ผิวสีดำแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาได้สอบถามคนร้ายนะฮะว่ามาจากไหน
คนร้ายตอบเพียงว่าหนีตำรวจมา

นึกว่านึกเพียงว่าเออมานั่งหลบตำรวจ

แจ้งความไว้แล้วที่สพวังตะเคียน

ก็เคยเกิดเหตุร้ายโดยมีชายป่วยจิตเนี่ย
เปลือยกายบุกเข้ามาที่หลังร้านด้วย
จึงทำให้รู้สึกกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
เพราะเกรงว่าคนร้ายเนี่ยจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกด้วย

มันอะไรก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วตอนที่เขาเดินจูงรถน่ะ

ใช่ มันไม่น่าไว้ใจนะมันมีพิรุธมาก
ถ้าเห็นอะไรแบบนี้เราก็จะต้องระมัดระวังตัวด้วย

มาออกกำลังกายที่นี่เถอะแค่นี้เอง

มาเตือนภัยกันต่อฮะเตือนภัย
ระวังกลรวงรูปแบบใหม่จากมิจฉาชีพ
แต่จะเป็นรูปแบบไหนไปดูกันครับ

เขาไม่ได้สั่งก็มีพี่บางทีพวกนี้มันก็

อะไร

ไม่ใช่

และนี่ก็คือกลลวงรูปแบบใหม่จากพวกมิจฉาชีพนะครับ
โดยพวกมิจฉาชีพนะฮะจะสุ่มที่อยู่ของเรา
แล้วก็ทำการส่งสินค้าเรียกเก็บเงินปลายทางมาให้เรา
หากเราหลงเชื่อจ่ายเงินไปนะครับ
เราก็จะเสียเงินฟรี อย่างเช่นสาวคนนี้
เธอก็เจอกลลวงแบบใหม่ของวิชาชีพเหมือนกัน
แต่ดีฮะที่วันนั้นเธอไม่ได้สั่งของชนิดนี้
เธอจึงได้ให้หนุ่มปรายศนีย์ช่วยเปิดกล่องหน่อยพี่
พี่เปิดให้หนูดูหน่อยพัสดุเนี่ยพร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ค่ะ
เมื่อเปิดกล่องออกมาดูเนี่ยปรากฏว่าของด้านใน
เป็นเพียงแค่เม็ดลูกปัดเท่านั้น
ไม่ใช่ของที่ระบุเอาไว้ที่หน้ากล่องด้วย
เธอจึงอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
เตือนภัยกันสำหรับพวกช็อปออนไลน์ทั้งหลายนะครับ
หรือใครก็ตามที่ให้ระวังว่ากลลวงของมิจฉาชีพด้วย
หากไม่ใช่ของที่เราสั่งอย่าได้เซ็นรับ
หรือ๗เซนจ่ายโดยเด็ดขาดนะครับ
จ่าหน้าซองเป็นชื่อของคนในครอบครัว
ก็โทรถามก่อนก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ

เคยเจอส่งไปให้โดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง
โดยที่ไม่มีสาเหตุผมก็ไม่ได้สั่ง

อันนี้ก็เป็นการเตือนภัยกันเอาไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาดีเขารอบครอบดีนะคุณ

ขอบคุณนะครับคลิปจากติ๊กต๊อกนะครับ
ที่มีชื่อว่าอะไรอะครับ

ออนอุมา ออนอุมาดีกว่านะฮะ

คุณชัยยา
ขอบคุณคุณออนอูมาก็แล้วกันนะคะ
อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับคุณออนอุมาครับ

อย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวกลับมาสะบัดกันต่อค่ะ

แล้วก็ฝากขอฝากฝนธนสุนทรกับนายเสมาไว้ด้วยนะคะ
อุ๊ยเธอเรียกชื่อฉันจริงได้ยังไงอะ
ตอนนี้เธอเรียกชื่อจริงฉันออกไปคนก็รู้หมดแล้วสิเธอ

โอ้นี่นี่เป็นอะไรกับคุณรัตนาหรือเปล่าเนี่ย
เป็น เอฟ ซี ป้าด้วยเธอเนี่ยนะไม่เอาสิเรียกชื่อฉัน ชยา นะครับ อ๋อขอโทษค่ะ

อุ๊ย คุณคุณเอชายา
ก็ขอฝากแฟนด้วยนะคะฝากติชมมาด้วยเนาะ
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของเรายังไงก็ผิดพลาดประการใด

จ้านะจ๊ะน่ารักมากนะครับ

ไปดูเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ

กับแฟนสาวปะทะคารมกับแท็กซี่ท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตจ้ะ

เพราะว่าเขาถูกเรียกค่าโดยสารสุดโหดถึงหกร้อยบาท

โกง พี่คิดค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะหกร้อย

ผมบอกว่ารถผม local taxi ผมวิ่งหกร้อยบาท

ฮะแล้วมึงมีมารยาทมาจากไหน กดหนึ่ง
หนึ่งตอนนี้เลย เอากดไปเลยกดไปเลยไป โอเคบ่า

ถ่ายไปละถ่ายไปละ ถ่ายไปละถ่ายไปละถ่ายไป

ราคาแท็กซี่หกร้อยบาทไปป่าตอง

มึงก็ไปกับแก๊ป ก็ก็โอเค กำลังจะไป กับแก๊ป

มึงไม่พอใจก็มึงไปหาคันอื่นไป ค่ะ

ลูกชายของทันตแพทย์มหาเศรษฐีนะครับ

ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า

ได้เรียกรถโบ๊ทนะครับ

เพื่อที่จะไปย่านป่าตอง
แต่ถูกปฏิเสธเพราะว่ากลัวมีปัญหากับ

แกรปไม่กล้าเข้าไปรับเพราะว่า มีแท็กซี่เจ้าถิ่นอยู่ไม่กล้า

จึงออกมาเรียกรถแท็กซี่ที่จอดหน้าร้านไง
แต่กลับถูกเรียกค่าโดยสารตอนแรกเนี่ยนะครับถึงเจ็ดร้อยบาท

แล้วก็ลดลงมาเรื่อยจนเหลือหกร้อยบาท

ขณะที่ค่าบริการของแก๊ปเนี่ยนะครับคิดเพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเท่านั้น

จึงพูดออกมาเลยว่าแบบนี้โกง
เท่านั้นแหละแท็กซี่เจ้าถิ่นกล่าว

อารมณ์เลยขึ้นอย่างที่เห็นเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยังชูนิ้วกลางใส่ให้อีกด้วย

ก็จึงโทรเรียกตำรวจเลยสิครับซึ่งตำรวจเนี่ยก็เดินทางมา
แล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยให้แยกย้ายกันไป

แต่ตนเนี่ยนะครับก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้เหตุการณ์เนี่ยจบลงในลักษณะนี้

ตำรวจจึงบอกอ้าวงั้นให้ไปโรงพักด้วยกันทั้งสองฝ่าย

แต่สุดท้ายกลับพาตนไปฝ่ายเดียว

สุดท้ายนะครับก็จึงได้มอบคลิปนี้ให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ดูรูปและชื่อ

เพื่อยืนยันนะฮะตัวตัวตนของคู่กรณี
และหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับนายเมเมวิน
โทษทีครับหลังจากเหตุการณ์นี้นะฮะ
ยอมรับว่า ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันไม่ยุติธรรม
นักท่องเที่ยวควรมีทางเลือก
ที่สำคัญคือกลับถูกข่มขู่
จึงเอาเรื่องโดยไม่ยอมความโดยเด็ดขาดนะฮะ
ขณะที่ตำรวจสพกรรมราเนี่ยนะครับ
ก็ได้รับแจ้งความร้องทุกข์
เอาไว้พร้อมกับยืนยันว่า
จะดำเนินการสืบสวนสอบสวน
ให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
มีมันต้องมีกฎระเบียบอะไรไหมคะ
ว่าในการรับคนเนี่ยมันต้องราคาประมาณไหน

ต้องเป็นกลางนิดนึงอะนะคะ

นี่กำลังกันเลยนะฮะ ใช่ใช่ค่ะ

ทำให้รอดตายไปอย่างหุดหวิดเลยนะคะ

ห้อยเหรียญพ่อท่านคล้ายเลยรอดค่ะ

เมืองกระบี่นะคะมาตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
นายอรุณสุวรรณอายุ สามสิบ ปี ก็ได้โชว์ให้ดูแผลที่ใต้แขนขวานะคะ
แล้วก็สะโพกขวาซึ่งเป็นรอยถูกกระสุนปืนเนี่ยถากไปค่ะ
จนมีเลือดออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเหตุเกิดที่บ้านเลขที่
บริเวณหน้าบ้านพบรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง
ลูกซองหนึ่งรูบนพื้นใกล้รถนะคะพร้อมหมอนรองกระสุน
ตกอยู่หนึ่งชิ้น ประตูบ้านนี้เป็นรูพรุนเลยค่ะห้ารู
ส่วนหัวกระสุนเนี่ยตกอยู่ในบ้านนี่สองหัวด้วยกันนะคะนายอรุณผู้บาดเจ็บก็เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุนะคะได้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กลับมาพร้อมกับภรรยาขณะกำลังจอดรถนะคะ
มีภรรยายืนอยู่ด้วยก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
มาจากสวนปามฝั่งตรงข้ามเจ้าตัวแล้วก็ภรรยานะคะ
ต่างก็ตกใจนะรีบวิ่งเข้าไปในบ้านทันที
โดยมองไม่ทันเห็นคนร้ายค่ะเพราะว่ามืดนะคะส่วนปมเหตุนะคะ
นายอรุณเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งในหมู่บ้านญาติด้วยกัน
ในหมู่ญาติด้วยกันเพราะว่าตนเองเนี่ย
กำลังเดินเรื่องขอให้ญาติโอนที่ดินนะคะที่สร้างบ้านที่เกิดเหตุให้นี่แหละค่ะ
เนื่องจากที่ดินดังกล่าวพ่อยกให้ตน
แต่ยังติดชื่อของติดชื่อของญาติอีกคนอยู่นะคะ
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งโดย ได้เชิญตัวนายอรุณเนี่ย
ไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งขณะที่นายอรุณได้เปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะว่า
พระที่ห้อยคอไว้ตลอดเลยก็คือเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ
อดีตพระเกจิชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีเอ่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของท่าน
ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดปลอดภัยนะคะ

ถือว่ารอดปลอดภัยไปได้นะคะ

ทำไมปืนผ่าหน้าไม้มันง่ายจังเลยเนอะ

มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะ ไปดูเหตุการณ์ครับที่ฝ่ายหญิง
มีปากเสียงกับอดีตแฟนครับ

ถือปืนออกมาขู่จะยิง
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยบุกไปทวงเงินเพียงห้าสิบบาท
โอ๊ย

เขากลับไปแล้วแต่ไม่ใช่เรานะ เสียง ใครล่ะใครล่ะ เก่งมาจากไหนอะ อย่ามา

จะเอากี่นัดตอนเนี้ยจะเอากี่นัด กลัว

มา กูอยากเจอว่ะ กูอยากเจอมึง เลือก

ใจเย็นก่อน พี่นะอย่า
ไปเรียกผัวมา ไปมึงไป เรียกผัวมา ฮะ พวกเด็ก กูสร้างเห รอพี่เปยออก มา ยิงดิ พี่ พี่ อะค่ะ
มึงรู้จักหัวกูเป็นใคร พี่พอเหอะป้าป้า
รู้ไหมมึงเป็นใคร พี่น้ำไม่เอาพี่น้าใจเย็น
กูไม่อยากทำผู้หญิงนะ ไปตามมาเจ้ามีปัญหากูไปตามมาหรือว่าหรือว่าเจ้ากี่กระบอกนึง ใจเย็นพี่ไม่เอา
กลัวเนอะ เออคลิปนี้นะฮะคน โพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปีนะครับ ค่ะ
แกบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงห้าทุ่มของเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เธอและเพื่อนเนี่ยรวมสามคนไปทวงเงินห้าสิบบาท

จากอดีตแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีที่หอพักย่านสุขสวัสดิ์ หกสิบเอ็ด อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการจะมี ปากเสียงเถียงกันนั่นแหละครับ ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วฝ่ายชายเนี่ยนะฮะก็เดินออกมาถามฝ่ายหญิงว่าจะเอากี่นัด
ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องพักแล้วก็ออกมาอีกครั้งพร้อมกับปืนในมือ
ทำให้เพื่อนของหญิงสาวเนี่ยที่ไปด้วยกันเนี่ยพยายามตะโกนห้ามทั้งสองฝ่ายว่า ค่ะ
อย่าอย่ามีเรื่องกันเลยนู่นนี่นั่นยังมีคนห้ามอยู่ก่อนจะแยกย้ายกันไปนั่นเอง
ไอ้สาเหตุเนี่ยนะเขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามาจากเมื่อสี่ห้าเดือนก่อนเนี่ยนะครับ
ตอนที่ยังไม่เลิกกันเนี่ยอดีตแฟนนุ่มเนี่ยยืมเงินเธอไปสามร้อยบาท
เพื่อที่จะจ่ายหนี้ แต่ไม่ยอมคืนเงิน แล้วก็กลับยื่นคำขาดว่าจะคืนให้ก็ต่อเมื่อ ค่ะ ค่ะ
เธอน่ะนำเอาพระเครื่องมาคืนฉันก่อน นะ อ่า
เธอก็เธอจึงนำไปคืนผ่านรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
แต่ปรากฏว่าอดีตแฟนนุ่มคืนเงินให้เพียงสองร้อยห้าสิบบาท

โอ้ เธอก็เลยจึงตัดสินใจไปทวง ถึงหน้าห้องพักจนเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละครับ ค่ะ
โอ้โหแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคุณเอ
แล้วก็เคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อนด้วย
คาใจตรงที่ว่าจะเอากี่นัดน่ะ
ไอ้จะเอากี่นัดเนี่ยคือปืนนี่มันนัดเท่าไหร่
มันน่าจะแพงกว่าห้าสิบบาทนะ
ไม่คุณไอ้ไอ้นัดปืนก็ยังพอว่านี่มันคือชีวิตคนเลยนะแล้วกับเงินห้าสิบบาทเนี่ย

แฟนเก่าด้วยอะสิ ไปดูเหตุการณ์ระทึกกันต่อนะคะ
เมื่อรถเครนขนาดใหญ่สองคันค่ะ
กำลังยกเรือขึ้นจากทะเล
แต่อยู่สลิงที่คล้องหัวเรือก็ขาดค่ะ
ทำรถเครนตกลงไปทะเลอีกครั้งเลยค่ะ
โอ้โหตายแล้วค่ะ
รถเครนสีเหลืองนะคะตกลงไปในทะเลทั้งคันนะคะ
ส่วนคนขับเนี่ยกระโดดออกจากรถได้ก่อนคุณเอ
แต่ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่นะคะใกล้บริเวณนั้นแหละค่ะ

ที่สะพานปูนนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ
เครนสองคันกำลังยกเรือประมงขยะขนาดใหญ่ขึ้นจากน้ำนะคะ
แล้วก็รถเครนคันสีแดงที่อยู่ด้านหัวเรือเนี่ยเกิดสลิงขาดค่ะ
ทำให้เรือเนี่ยตกลงไปในน้ำพร้อมกับดึงรถเครนสีเหลืองลงไปด้วย
คนขับรถเครนสีเหลืองเขาสติดีนะคะ
รีบเปิดประตูกระโดดลงน้ำได้ก่อนนะคะ
แต่ก็ได้รับบาดเจ็บที่ขานิดหน่อยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็รีบประถมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลนะคะให้หมอดูอาการ
ส่วนความเสียหายในครั้งนี้ทั้งเรือทั้งรถเครนที่ตกลงไป
น่าจะไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านบาทนะคะสำหรับค่าความเสียหายในครั้งนี้
เนี่ยเขาดึงกันลงไปหมดเลย อืม
แต่ดีนะเขามีสติไหวทันเนาะคุณฝนเนาะ ดูสิ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ก็ควรจะตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนเนาะว่า

มันรับน้ำหนักไม่ไหวไงคุณดูสิ
มันแข็งแรงพอไหมแล้วมันชำรุดเสียหายไหมเนาะ
ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นแบบนี้มันก็ไม่คุ้มเนาะ ครับ

โชคดีกระโดดลงมาก่อนเนอะคนที่ขับเรือ

ไปดูเรื่องงงกันบนรถไฟขบวนหนึ่งนะ

มันอันตรายมากนะลงมา

ที่ใช้ชื่อว่าโอ๊ตโอ๊ตยี่สิบนะครับ
เขาได้ให้แคปชั่นคลิปไว้ว่า
อย่าให้มีเลยคนแบบนี้
แฮชแท็กความปลอดภัยต้องมาก่อน
และยังใส่แคปชั่นในคลิปอีกว่า
นี่เหรอรถไฟไทย
ไม่มีเจ้าหน้าที่เดินมาตรวจเลย

ซึ่งผู้ที่นอนอยู่เนี่ยนะครับเป็นชาวต่างชาติอีกด้วย

เขาก็น่าจะไม่รู้แหละ อะไรอย่างนี้นะฮะ
พอคลิปเนี่ยนะครับถูกโพสต์ออกไปนะฮะ
ด้านชาวเน็ตครับก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากเลยนะครับ
บางคนบอกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะแบบนี้

บางคนบอกว่าชั้นสามนั่งบ่อยเมื่อสิบปีก่อน

อันนี้ชาวเน็ตนะอันนี้ชาวเน็ตนะ
บางคนก็บอกว่าตามหลักนะมานอนแบบนี้ไม่ได้
เห็นว่าเขาเป็นต่างชาติหรือเปล่าถึงไม่กล้าเดินไปบอก
และอีกคนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คงไม่มาตรวจหรอกฉันถูกแบบนี้

นี่ก็เป็นความเห็นจากชาวเน็ตนะครับที่เข้ามาวิภาควิจารณ์กันนะฮะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะครับผมว่าถ้าได้ขึ้นรถไฟแล้วเนี่ย
เห็นคนไปนอนบนชั้นวางของแบบนี้เป็นคุณคุณทำไง ก็
ก็ต้องเดินไปสะกิดนั่นแหละบอกว่าเอออันนี้มันไม่ได้นะ
นอนไม่ได้นะอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็
ถ้าเป็นชาวต่างชาติ ถ้าไม่เก่ง ไม่เป็นไร ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ ยูยู ลงมาเดี๋ยวนี้
ลงมาทำแม่ขึ้นไปทำไม

ไปต่อไปต่อค่ะ ไปดูกันต่อล่ะ
คราวนี้ไปดูทางม้าลายค่ะที่นี่สีเขาก็ชัดนะคะ
ชัดเจนเลยแต่ก็ยังไม่กล้าข้ามอยู่ดีอะมันก็กึกกึกกึกกึก

โอ้โห สุดยอด

โอเค ในที่สุดนะคะคุณป้าก็ข้ามผ่านไปได้นะคะ

แฮชแท็กว่าส้มหยุดนะคะ
งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ทางม้าลายปลอดภัยจริงเหรอนะคะ
ก็คงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ
จากข้อความนี้น่าจะเป็นทางม้าลายที่เขาทำใหม่ด้วยใช่ไหม
คุณสีชัดเจนมากเลยในจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ทางสีแดงนี่เห็นชัดมากแต่คุณป้าก็ยังไม่กล้าอยู่ดีนะคะ
ว่ารถนี่ขับมาเร็วแล้วก็มีบางคันก็ยอมจอด
บางคันเขาก็ไม่ยอมจอดไงเขาก็เลยไม่มั่นใจ
เราก็ยังอยากเห็นการข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัยอยู่นะคะ
ก็ อยากให้รถเนี่ยเห็นคนจะเดินข้ามก็โปรดชะลอความเร็วลงสักนิดนึงนะคะ
แล้วก็จอดให้คนข้ามทางมาลายนี้ได้ก้าว
ข้ามอย่างมั่นใจปลอดภัยไปด้วยกันดีกว่านะคะ

เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ
ผมเอเชยามิชัยและคุณฝนนะครับในคู่กัดสะบัดข่าววันอาทิตย์หน้า

เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะเจอกับเราสองคนนะ
ส่วนวันจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเจอกับคุณชนะแล้วก็คุณชิสา
นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปด้วยภาพ
น่ารักของน้องแมวค่ะที่ชอบเข้าไปแห่ในบ่อปลานะคะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ